แล้วคลิปคลิปลายสีขาวอะไร

เราก็บอกว่าเฮ้ยพี่เด็กคนนี้ผมเพิ่งเจอเมื่อคืนเองนะ
บอกเฮ้ยสภาพศพอย่างนี้นี่มันสามสี่วันแล้ว

สองคนนี้ขับรถและแหกโค้งไอ้ตรง

ไปกระเด็นอีท่าไหนไม่รู้คอพันกับรั้วรวดหนาม

ส่วนอีกคนนึงเนี่ยไปชนกับเสาไฟหน้าหายไปครึ่ง

ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ

อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมกันครับ
แต่ก่อนที่จะไปพบกับเนื้อหาของรายการฝากคุณผู้ชมไว้เหมือนเดิม
สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนสั่นประสาทอย่าเก็บไว้คนเดียวครับ
อยากให้ทุกท่านนั้นส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทีมงานของเรานั้นเรารับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่ครับ
และวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาเล่าประสบการณ์สยองขวัญให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้รับฟังกัน
ตอนนี้เขาพร้อมที่จะพบกับทุกท่านแล้ว
ส่วนจะเป็นใครนั้นไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
ผีดุของเรานั้นนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
ปลท่านนี้เคยมาในรายการสถานีผีดุของเราแล้วนะครับ
แต่เขามาในรูปแบบของวีดีโอคอร์ครับ

คราวที่แล้วเราไม่ได้มองตากันแบบนี้
เรามองตากันผ่านทางจอ

เพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงสถานการณ์ใหม่

วันนี้ได้มีโอกาสมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง

แต่ครั้งนั้นที่มาวีดีโอคอร์คุณตุ๋นมาเล่าเรื่อง

แต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับที่นี่นะที่นี่เราคงความคลาสสิกเอาไว้นะฮะ
คุณตุ๋นครับวันนี้มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราอีกครั้งหนึ่ง
แน่นอนว่าต้องมีเรื่องหลอนมาฝากชาวสถานีผีดุ

วันนี้มาพร้อมกับเรื่องหญิงสาวพเนจร

คือเรื่องนี้เนี่ยถ้าฟังจากเรื่องเก่าที่ผมเล่าเรื่องคอนโดหรูราคาถูก

ช่วงนั้นที่บอกว่าผมเจอแล้วผมต้องหนีไปบวช

เรากะว่าเราหนีแล้วเนี่ยจากผีที่ห้อง
กะว่าไปวัดเนี่ยโอ้เคลียร์ไม่เจอ

เราก็คิดว่าไปหาพระเป็นที่พึ่ง
ตอนนั้นเนี่ยผมกล่าวว่าไปบวชแล้ว

ก็ไปบวชเป็นวัดป่าที่ต่างจังหวัดก็ขอไม่ขอบอกแล้วกันว่าจังหวัดอะไรนะฮะ
สภาพวัดเนี่ยคือเป็นวัดปฏิบัตินะฮะ
การที่ผมไปบวชตอนนั้นเนี่ยแน่นอนเลย
ไม่ใช่ว่าไปเป็นนาคสามวันแล้วท่านให้บวชไม่ใช่

แล้วก็อยู่ไปเรื่อยเลยโดยไม่บอกเลยว่าจะบวชวันไหน

ทดสอบก่อนว่าเอาจริงหรือเปล่า
แล้วผมก็อ้าวจะบวชตอนไหนไม่บอกไม่เป็นไรอยู่ไปก่อน

ฉะนั้นเนี่ยสภาพผมตอนนั้นก็คือเด็กวัด
และคนที่ร่วมอุดมการนี้ด้วยก็มีเพื่อนอยู่สองคน

ฉะนั้นเนี่ยสภาพวัดเนี่ยเป็นวัดเขานะฮะ
ผมอยู่บน ใจกลางประมาณว่าบน ยอดเขาเกือบยอดเขา

ฉะนั้นเนี่ยตรงที่ผมจะไปบวชเนี่ยที่พักที่จะบวชเนี่ยนะครับ
มันเป็น กุฏิห้องรับรองของพระอาจารย์ที่คอยรับรองแขก
จากนั้นเนี่ยเหมือนห้องโถงเราก็จะนอน

แล้วฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มองออกหน้าต่างมาก็จะเห็นแบบว่าถนนในวัดแล้วก็เป็นแบบว่ามีศาลาเล็ก

เป็นสาราที่คนมานั่งพักและมีพุทธรูป

นะครับอยู่ที่นั่นเนี่ยก็โอเคช่วงเดือนแรกเนี่ยสุขสบายดี

เป็นเดือนชุดขาวเป็นเดือนเลย โดยที่ไม่รู้กำหนดด้วยว่าจะบวชเมื่อไหร่
ปกติผมได้ยินมาสิบวันสิบห้าวันนี่ก็เต็มที่แล้วนะ
หลวงพ่อหลวงพ่อนี่ทรมานจิตใจมากตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราลาออกแล้วกลับไปก็ไม่ได้

อยู่นั่นก็มีความสุขดีมีอยู่คืนนึงฮะ
ช่วงคืนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าคือไอ้สภาพที่เรานอนในห้องเนี่ย
วัตถุประโยชน์เนี่ยอย่างหนึ่งของคนที่นอนอยู่ตรงนี้คือเหมือนยาม
ฉะนั้นเนี่ย มีคนเดินขึ้นมามีหมาเห่าชะโงกหน้าต่างไปดู
มีคนมามีอะไรมาเราเราดูได้
ขณะนั้นเนี่ยผมจำได้เลยช่วงหน้าฝนเนี่ยประมาณตีหนึ่ง
หมาที่วัดเนี่ยเห่าดังลั่นเลย เห่าแบบวงผมก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นมันดังผิดปกติ
นะฮะผมก็เลยเรียกเพื่อนอีกคนดูเออเพื่อนเนี้ยชื่อเนี้ยชื่อต้อย
เลยบอกเอ้ยเสียงอะไรกันเนี่ยลงไปดูกันไหม
สมัยนั้นเนี่ยแน่นอนสมาร์ทโฟนไม่มี มีแต่มือถือธรรมดา
ซึ่งไฟฉายมือมือถือมันจะบางเบาแล้ววัดป่า
ต้นไม้เยอะฝนแรงผมจำได้เลยแล้วก็เดินลงไปลงเขาไป
ประมาณสักประมาณสูงประมาณสักสิบเมตรน่ะพื้นที่ลงไปปุ๊บเป็นสาราตรงเนี้ย
ที่รอพัก พอผมไปถึงแล้วปั๊บ ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีศาลาอยู่สามศาลา
เราก็ไล่ดูเลยหมาเห่าตรงไหนอ้อสารากลางตรงกลางเลยครับ เอาไฟเอาไฟฉายมือถือเนี่ย
ซึ่งอ่อนแรงมากเนี่ยก็ไปแล้วก็เพื่อนชื่อต้อยคน ลากไปด้วย
พูดตรงเรากลัว เราก็เห็นเอ๊ะคน ไม่ใช่ผีนะ ตอนแรกเราคิดว่าเป็นผีหรือเปล่า ครับ คน
เพราะว่าหนึ่งเงาตอนนั้นที่เราเห็นน่ะลักษณะนั่งกอดเข่าอย่างเงี้ย ครับ โยก นั่งโยกตัว นั่งโยกตัว
เวออยู่แล้วเราก็เพิ่งหนีผีมาเราจะมาเจอที่นี่อีกเหรอใช่ไหมฮะ
เราก็ดูดีไม่ใช่นี่คนจริงแล้วล่ะคนจริงแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยผมกับรุ่นน้องเนี่ยที่ชื่อว่าต้อยเนี่ยก็บอกเฮ้ยลองเข้าไปดูใกล้หน่อย
ก็หน้าสาราก็จะมีรั้วรั้วเหล็กกันที่ว่าไม่ให้หมาเข้า ไฟฉายส่องไปดูเป็นผู้หญิงครับ
แต่แปลกที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งท้องจะโย้มาหน่อย เหมือนคนท้องหน่อยหน่อยหนึ่ง
ก็ถามเลยเพราะว่าเอ้ยน้องน้องเป็นใครเขาก็แบบเออเขาเขาสั่นนะแล้วเขาบอกเออหนีมาหนีมาผมบอกหนีหนีมาอะไรยังไงบ้านอยู่ไหน

เหมือนพูดเรื่องผมบอกเฮ้ยเราจะอยู่ที่นี่ได้ยังไง

มีผู้ชายก็บอกอยู่ไม่นานเดี๋ยวไปแล้ว

ผมก็บอกต้อยเราเอาผ้าขนหนู

วัดจะมีมาม่าปลากระป๋องอ่าผมก็ไปขนมาผมจำได้เลยปลากระป๋องสอง

โหแจ๊คมันก็รู้สึกใจนะ

แล้วก็เห็นเขาแกะกินใหญ่แล้วเขาหิวมาก
เราก็ดูเฮ้ย เข้าโครงเนี่ย

มันไอ้ชั่วมัน

ผมก็บอกเฮ้ยแจ้งความไหมบอกไม่

เกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องบอกให้พระให้พระพี่เลี้ยง

ก็รับทราบก็เราอย่าไปยุ่งอะไรมากแล้วถ้าเกิด

ตอนเช้าเนี่ยโอเคเราก็ลงไปดู

พอผมไปช่วยหลวงพี่บินทบาทนะครับถือ

เราก็โอเคเขาเขาคงไปนะ

ผมก็ต้องไปเก็บกวาดนั่นแหละ นะฮะ

เจอเขาอีกแล้ว มา เอามา ที่เดิม

คือเราอุ่นใจแล้วพี่แจ๊คไม่ใช่ผีแล้ว

สาวพเนจรถ้าโดนคนชั่วคนหนึ่งข่มขืน

บางทียังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
นะครับ ผมจำได้เลยว่าประมาณตอนเย็นมาเนี่ยเจออีกแล้วแล้ว เขาเหมือนจะมาช่วยผมนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่วัดก็จะมีแบบ มีการพิมพ์หนังสือช่วยขนของเขาจะมาช่วยขนผมก็บอกเอ้ยไม่ต้อง เราเนี่ยอย่างเงี้ยเราพักไปนี่มันเขตสงฆ์ผู้ชายพระเยอะเขาก็ โอเคเขาก็แบบยึกยักยึกยักนะครับ อยู่อย่างเงี้ยสักสามวัน ผอืมอืม ครับ มก็บอกโอเคเราก็บอกหลวงพี่ทุก

แต่อย่างที่บอกครับเราก็ไม่ได้เข้าไปใกล้ๆนะเราก็หยิบของอะบอกเอามาแล้วเหรอผมก็เอาปลากระป๋องไปวางนี่นะ บอก เขาพูดได้ว่ามันทำกูมันทำกู
เขาก็พูดในวังวนเดิม
เดิมอะคือผมผมก็เออเราก็รู้สึกแต่วันนั้นอะคืนนั้นผมคิดว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วมันปล่อยไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ย อาจจะต้องแบบต้องไปแจ้งความหรือบอกอะไรสักอย่างได้ไหมเพราะว่านี่มันแบบหลายครั้งแล้วมันผมว่ามันผิดปกตินะ นะฮะคืนนั้นก็โอเคตื่นเช้ามาเตรียมบิณฑบาตก็เราตั้งใจไว้แล้วแหละว่าเราคงจะต้องแบบ ไปแจ้ง

ก็เดินมาอย่างเหนื่อยอะครับเตรียมจะขึ้นวัด

ตรงตีนเขาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคูคลองเหมือนที่เราเคยเห็นตามต่างจังหวัดนะ
มันก็จะมีท่อท่อระบายน้ำเพื่อให้น้ำลอดผ่าน

เออมันเกิดอะไรขึ้นคือไอ้ความที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วมันมีอะไรอย่างเงี้ย
ขาซอนอะ ครับ มันต้องไปดูเราก็ผมว่า
ถ้าเป็นคนต่างจังหวัดเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ใครก็เข้าไปมุง
ยังไงก็ต้องมุงแน่นอนผมก็บอกหลวงพี่หลวงพี่ประมาณหลวงพี่เจ๋งอะหลวงว่า
เออพี่เจ๋งมันมีอะไรขึ้นท่านก็บอกเอ้ยมันไม่ใช่เรื่องเรานะ
แต่ไม่เป็นไรผมเป็นคารวาสนี่ท่านเป็นพระท่านไม่ยุ่งก็ได้ผมยุ่งเอง
ผมก็เลยคิดว่าโอเค ผมก็เลยแหวกฝูงชนไปดู
พี่แจ๊คใช่ไหมเกิดมาทั้งชีวิตนะผมไม่เคยได้กลิ่นศพ

ไข้ขึ้นได้เลยถ้าเราอยู่ใต้ลมเนี่ยเจอ

โอ้โห โทษนะกลิ่นหนูตาย
เหม็นแล้วนะถ้าเป็นกลิ่นศพอะครับ

โอ้โหติดจมูกอะ คือผมจำได้เลยครับไปปุ๊บกำลังแบบว่ามูลนิธิกำลังดึงมาจากท่อเลย นะฮะดึงมาจากท่อเลยอืดเลย
สิ่งที่น่าตกใจคือเสื้อสีชมพูและคลิป คลิปลายสีขาวอะไร ผมจำได้แล้วก็เกงลายดอก
อืดแล้วผมแบบ แล้วประเด็นที่สำคัญคือ ตรงคอ ถูกรัดด้วยสายไฟ
รัดคอด้วยสายไฟแล้วก็หมกอยู่ประมาณใต้ท่อระบายน้ำ
คือผมเห็นแล้วผมช็อกหนึ่งช็อกสองสะเทือน
คือเราก็แบบ เราก็บอกว่าเฮ้ยพี่เด็กคนนี้ผมเพิ่งเจอเมื่อคืนเองนะ
บอกเฮ้ยสภาพศพอย่างนี้นี่มันสามสี่วันแล้ว สามสี่วันแล้วต่ำเลย หลายวัน
มาเจอได้ไงอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนผมโดนตำรวจถามแน่นอน
ใช่ไหมฮะอย่างแต่อย่างที่บอกว่าเรามีพยานอยู่แล้ว พระที่วัดอะไรเขาก็บอกแล้ว
เราไม่ยุ่งเกี่ยวอยู่แล้วสอบถามเราก็แบบโอ้โหคือรันทดมากคือเด็กสาวคนนั้นครับ อืม
ที่เราเห็นเขานั่นอะมันทำกูมันทำกูอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหความสะเทือนใจอันเนี้ยคืออย่างที่บอกว่า
มันเก็บอยู่ในใจผมหนึ่งเพราะผมช่วยเหลือเขาด้วย
จากความความทราบซึ้งที่เราช่วยเขามันเป็นความเศร้าอะ
ก็ระยะเวลานั้นเนี่ย ผ่านไประยะหนึ่งเนี่ยผมได้บวชแล้ว
เราก็คิดว่าเออเราบวชแล้วเนี่ยเราก็คงแบบแผ่บุญให้เขานะ
ถือว่าเป็นการจะช่วยกันในฐานะเพื่อนมนุษย์
พี่แจ๊คเชื่อไหม ศพเก็บไปเรียบร้อยแล้วแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมฮะ
ความเฮียนของหล่อน ตายท้องกลมนะครับ
ท้องด้วยเหรอ ท้องด้วยครับ ที่สำคัญคือเจ้าหน้าที่บอกว่าเด็กเนี่ยท้องประมาณห้าเดือน ครับ
คือเราแบบ ความเฮียนความเฮียนที่ระแวกนั้นที่ชาวบ้านเขาบอกอะ
คือบางครั้งเนี่ยมีลุงคนหนึ่งอะที่มาวัดบ่อยเขาบอกขี่มอไซค์ดึกเนี่ย ครับ
เจอแล้วยืนยืนอยู่ตรงท่อตรงริมทางตรงปากท่อตรงนั้น
พอขี่เข้าไปใกล้ปุ๊บกระโดดลงท่อมุดลงไปในท่อเลย
ตรงจุดที่เจอศพ อ่า ตรงจุดที่เจอศพ บางทีก็ยืนอยู่กลางถนน
เพื่อที่มาหาหลวงพี่เจ๋งแล้วเล่าให้ฟังว่าแบบเออมีอย่างนี้อย่างนี้นะไอ้
พูดตามตรงอะเราไม่เคยเจอครับพี่แจ๊ค เราก็รู้สึกว่าเออ เรื่องนี้มันแบบ
บริเวณนั้นเนี่ยเขาบอกเขาอยู่กันอย่างสงบสุขมานานเพิ่งมามีเคสนี้เกิดขึ้น
นะฮะระหว่างนั้นเนี่ยที่ผมอยู่วัดอะไรอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่แปลกประหลาดและมีเรื่องที่ตามมาอย่างหนึ่งคือ
มันจะมีคืนหนึ่งนะ มีมอเตอร์ไซค์ขี่ขึ้นมา พร้อมผู้ชายสองคน
แล้วประมาณคุยช็อกแชกช็อกแชกอะแล้วผมก็แบบดึกๆนะฮะผมก็ได้ยินเสียงผมก็ไปถาม
โยมเป็นใครเนี่ยมาจากไหนเนี่ยลักษณะก็เหมือนแบบพวกเด็กเด็กแว้นเด็กแว้นอะ
แล้วบอกว่าผมมาหาแฟนผมครับอะไรเงี้ยเฮ้ยแฟนจะมีได้ไงแถวนี้มันเขตสงฆ์
เขาก็เอาวนไป แล้วก็แบบเออแปลกเนอะอะไรอย่างนี้
จนสุดท้ายเนี่ยเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยพอมันเฮียนมากเข้าเนี่ย
ชาวบ้านก็บอกแล้วหลวงพี่ช่วยหน่อยได้ไหม ป่าผีตามคอนเซ็ปต์มันหนัง
แต่ว่าอย่างที่บอกไงครับว่าหลวงพี่เจ๋งเป็นพระพูดตรงก็อายุไม่ต่างจากผมมาก
ก็มีความแบบมีความแบบทันสมัยใหม่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่รู้ว่าท่านมีความสามารถอะไรนะ
ครับ ท่านก็บอกว่าเออชาวบ้านเขาเขาอย่างเงี้เขามาขอให้ไปช่วย
ไป พระตุล ไปกันบอกเฮ้ยเดี๋ยวหลวงพี่ หลวงพี่มีของเหรอหลวงพี่จะไปช่วยเขา
เราไปช่วยอะไรอย่างนี้ซะก็ให้ชาวบ้านเขาสบายใจด้วย

หลวงพี่บอกเออไปหน่อยพ่อบางทีมันก็มีชาวบ้านแบบ

แล้วก็บอกเอาเทียนไปด้วยเทียนพรรษา
ผมก็บอกหลวงพี่พิธีกรรมอะไรบอกไม่หรอก
ไปทำหลอกๆให้มันรู้สึกว่าเหมือนเรา
มาทำพิธีเขาจะได้สบายใจ

ไม่มีอะไรมากพระตุลกับเราสองคนเนี่ยนะ

แล้วก็นั่งไปนั่งสมาธิทั้งคู่

ก็เงียบมากพี่แจ๊คอยู่ดีเงียบนิ่งเลย

ทำไมอะครับหลวงพี่ อืม
บอกทำไมอ่ะครับหลุมพี่

มันจะได้รู้สึกว่ามันแบบมันตรงกันนะอะไรอย่างนี้
หลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปไม่กี่วันเนี่ยครับ
ผมจำได้เลยช่วงหนึ่งวัดด้านล่างเนี่ย
เขาจะมีเมนมีพิธีพระไม่พอ
ก็แบบอ้าวช่วยมานั่งหน่อยพระใหม่
ช่วยมานั่งในงานศพสวดศพหน่อย
ก็ผมก็ต้องลงไป
ก็เป็นงานศพของศพสองศพครับ ครับ
ศพสองศพก็ดูจากรูปถ่ายแล้วเนี่ยก็ดูยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย
แต่หน้าตาเนี่ยราศีโจรเลยแจ็คราศีโจรเลย
ผมจำได้เลยแล้วมันก็เออก็ก็

ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้เป็นก็ไปงานศพทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ระหว่างงานศพเสร็จปุ๊บอะไรเสร็จปุ๊บ
หลวงพี่เจ๋งก็ไปเดินคุยกับลุงคนหนึ่ง
แล้วก็มาบอกว่าเนี่ยอยากรู้ใช่ไหมว่าเรื่องราวเป็นยังไง
ลุงคนนี้เขาคงเป็นญาติรู้จักกับเด็กสองคนนี้ ครับ
เรื่องของเรื่องคือเด็กสองคนนี้มันเป็นตัวแบบนักเลงอะ อ่า
หนึ่งเล่นยาด้วยแล้วก็เรื่องราวคดีเยอะมาก่อนนะฮะ
เดานะครับ หลวงพี่เจ๋งเขาบอกเดาคาดเดาว่าคงไปทำอะไรกับผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า
หรือฆ่าหรือเปล่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกว่า
สองคนนี้ขับรถและแหกโค้งไอ้ตรงจุดที่ผู้หญิงคนนี้ตาย
ประเด็นคือว่าคนแรกที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่รู้ไปกระเด็นที่ท่าไหน
คือข้างทางเนี่ยมันจะมีพวกรั้วรวดหนามต่างจังหวัดอะ
ไปกระเด็นอีท่าไหนไม่รู้คอพันกับรั้วลวดหนาม

ส่วนอีกคนนึงเนี่ยไปชนกับเสาไฟหน้าหายไปครึ่ง ครับ ตรงกับที่
เหมือนที่หลวงพี่เจ๋งก็เลยเล่าให้ฟังว่าจริงคืนนั้นเนี่ย ที่นั่งเนี่ยหลวงพี่เจ๋งกล่า
ไม่ได้เห็นอะไรหรอกกะว่านั่งไปอย่างนั้นเนี่ย มีเงาของผู้หญิงคนนึง มาคุกเข่าข้างหน้าแล้วบอกว่า เดี๋ยวกูจะเอามันไปเอง

น่าจะเป็นสองคนเนี่ยที่

เห็นขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในวัด เออ ใช่ผมผมก็สงสัยนะ เพราะ

เอ้ยโยมมันเป็นใครอะไรก็บอกเลิกลักเลิกลัก

แฟนผมหนีออกมา ประมาณอย่างเงี้ผมก็บอก
จะมีแฟนแฟนจะมาอยู่บนวัดได้ยังไงผู้หญิง คนเดียว คนเดียวกันเหรอ
กันครับ ผมมาเห็นหน้าชัดๆนะลักษณะที่ผมจำได้เลย

คุณตุ๋นครับตอนที่คุณตุ๋นช่วยเธอคนนี้

เท่ากับว่าตอนนั้นเธอยังเป็นคนอยู่

แล้วก็หลังจากที่มาอยู่ประมาณสักสองสามวัน

เราเห็นแค่เงาที่เขาร้องไห้อย่างที่บอกพี่แจ๊ค
ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ดีร้องไห้อย่างแบบคล่ำคลวนที่สุดอะ
แล้วเราก็พูดตามตรงอะถึงแม้เราจะเจอมาสองสามครั้ง

หนึ่งเรากลัวแล้วกอดเข่าแล้วร้องไห้มึงทำกูมึงทำกู แล้วก็แบบเราก็แบบเอ้ยของวางไว้นี่นะ แค่นี้นะ เรื่องของเวรกรรมไม่มีใครหนีพ้นนะ ที่หลวงพี่เจ๋ง ไม่พ้นครับ
กรรมมันเหมือนท่านคงรับรู้เหมือน
ท่านคงฟังที่ผู้หญิงคนนั้นบอกแหละว่าเดี๋ยวกูจะเอามันไปเอง
แล้วถ้ากูได้เดี๋ยวกูไปเอง
แล้วมีอย่างหลังจากที่ผมแทรกอีกทีหนึ่ง
ตอนที่ ผมบอกว่าเล่าเจ้าหน้าที่ฟังว่าเจอผู้หญิงอะไรเงี้ย

ปลากระป๋องมาม่านั้นวางที่เดิมเลย

ไม่ใช่ครับคือให้ให้คืนที่สุดท้ายที่เราเจอเขา
เราก็ให้ตามนิสัยเดิมเราที่ว่าเขามาขอ

ผ้าคุณหนูพับไว้วางที่เดิม
ก็คงจะเป็นนั่นแหละช่วงสุดท้ายที่ที่ได้เห็นเขา ครับ
แล้วอาจจะไปเจอพวกใจบาป
ใช่ ใจบาปที่เห็นผู้หญิงเล่ร่อน
แล้วก็อาจจะหน้ามืดตามัว ครับ
ลงมือทำอะไรก็แล้วแต่
แต่ละคนก็จะมีกรรมของตัวเอง
ก็คงจะเป็นการรับกรรมของตัวเองไป
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เอามาฝากกันเป็นเรื่องเล่า
เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันนะครับว่า
จะทำอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้อง ไต่ตองคิดเยอะนะ
บางทีคนเราผมว่าเรื่องของอารมณ์ มากไป

พลั้งลงมือทำอะไรไปแล้ว

ท้องด้วย ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้
เพราะว่า คนที่ ดูไม่สมประกอบอะ อันนี้คาดเดานะฮะ
เวลาไปพูดอะไรกับใครน้ำหนักมันก็ มันไม่ค่อยน่าเชื่อถือ
คนึงเขาพูดผมเออใช่จำได้ประโยคนึงบอกว่า
บอกพูดไปอะใครจะใครจะเชื่อ อืม

แล้วก็มันอาจจะผ่านเรื่องอะไรไปก็ได้

เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับกันว่าบางที
แล้วก็ต่างคนต่างอยู่อยู่ใครอยู่มัน

คนสติไม่ดีช่างเถอะ

ผมก็อาจจะไม่ได้สนใจนะเพลินอยู่ในบริเวณที่
มันมีขอบเขตที่เราไม่ทำก็ไม่ได้

มันวิ่งเข้าไปเข้าสรรเลยนะ คงแรงอะ ผมไม่รู้ว่าหนึ่ง เออครับ
หลอกเขาหรือเปล่าทำให้แบบตกใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย
คนแถวนั้นเขาบอกเห็นมาสไตล์อย่างเงี้ย มันมองได้หลายมุมแหละ
บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุก็ได้ อาจจะ เขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรก็ได้ก็ได้ ก็ได้
หรือเขาอาจจะทำก็ได้แล้วก็นั่นคือสิ่งที่เขาต้องรับกรรม

นั่นคือเรื่องราวของหญิงสาวพเนจรคุณตุล

ขอบคุณมากที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน

ทางทีมงานของเรารอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่ครับ
และเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าสี่ทุ่มตรง
เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผี
เหมือนเดิมฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือน
ขอบพระคุณทุกท่านที่กดแล้วครับ
และครั้งหน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครนั้น

รับรองว่าเข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอนครับ

พวกเราทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ รับ
ชมเรื่องราวผีโคตรดุทะลุล้านวิว
กับรายการสถานีผีดุใน
เพลลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ